ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโภ
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาชูวิทย์ตีแสกหน้าตีประเด็นที่เราสนใจให้กระจายเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับชูวิตตีแสกหน้ากันก่อนนะคะ
โดยการส่งข้อความส่งความคิดเห็นผ่านทางไลน์
ส่งความคิดเห็นที่คุณชูวิทย์นั้นตีแสกหน้ามาคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
เราจะคัดเลือกข้อความที่ถูกใจ สาม ข้อความแล้วก็ส่งมอบเสื้อชูวิทย์ตีแสกหน้าให้ถึงบ้านเลย
กันทุกวันนะคะสามรางวัลรางวัลละหนึ่งตัวแจกกันต่อเนื่องตลอดเดือนสิงหาคม
เอาละค่ะวันนี้คุยกัน เรื่อง น่าตกใจค่ะ คุณ นิวครับ
วันนี้ข่าวใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาที่นาทวี
คือเรามีอำเภอทางภาคใต้ในจังหวัดสงขลาสี่อำเภอ
นาทวีสบาย้อย เทพา จนะ สี่ เทพา และ ค่ะ
อำเภอในจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่ที่รวมอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งอยู่ในภาวะที่ต้องระมัดระวัง
ปรากฏว่าวันนี้ตอนเที่ยงคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
มีคนร้ายตามข่าวเขาบอกว่า หกเจ็ด คน บุกเข้าไปที่เต็นท์ขายรถมือสอง ที่อำเภอ
นาทวีที่จังหวัดสงขลาครับปรากฏว่าบุกเข้าไปโจรใต้ล่ะครับ
บุกเข้าไปก็ไปเอาปล้นเอารถห้าคัน
สังเกตได้ว่ารถทั้งห้าคันเป็นกระบะล้วน
เพราะว่าจะวางแผนเอาไปก่อเหตุคาร์บอม
ที่เอาระเบิดใส่เข้าไปในรถเนี่ยนะคะ
ไปกันอาวุธ ปืนยาวปืนสั้นปืนกลครบ
และเข้าไปก็จับตัวเอาพนักงานเนี่ยเซลแมนขายรถกับเจ้าของเต็นต์เนี่ย

ทีนี้ลองสังเกตดูผมจะไล่เหตุการณ์ให้ฟังเกิดเหตุวันนี้สดร้อนครับท่านผู้ชมครับ
ที่นาทวีคือเต็นท์รถชื่ออะไรฮะเต็นท์รถนี้ชื่อวังโก้เต็นท์รถนะชื่อวังโก้คาเซ็นเตอร์นะวังโก้คาเซ็นเตอร์อยู่ที่นาทวี นาทวีอำเภอนาท ค่ะ
คนร้ายตามข่าวเขาบอกว่าห้า หกถึงเจ็ดคนนะครับ
ก็มีไปบุกป้นเอารถห้าคันครับ

โตโยต้าวีโก้ ค่ะมิตซูบิชิไททัน มิตซูบิชิแต่ส่วนมากจะเป็นรถกระบะล้วน
ใช่ค่ะ ห้าคันนี้กระบะอย่างเดียวนะสังเกตดูได้ฮะท่านผู้ชมครับ
ห้าคันเป็นกระบะนะฮะ ทีนี้คนเข้าไปหกเจ็ดคนก็เอาตัวไปอีก ค่ะ
พนักงานอีกสี่คนบวกเข้าไปด้วยนะคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเอาไปสี่คนรถห้าคันบวก
รถคนร้ายอีกหนึ่งคันที่ขับไป เวลาเข้าไปก็ใส่ชุด อ่ารวมเป็นหก
สังเกตไหมคุณนิวว่าหลังเนี่ยเริ่มใช้เครื่องแบบใช้ชุดจะเป็นทหารใส่ชุดลายพลางเข้าไปก่อเหตุที่จังหวัดกระบี
หรือแม้กระทั่งในกรณีจับนักธุรกิจชาวจีนที่ปลอมบัตรประชาชนก็ใส่ชุดลายพลาง
นี่ก็ลักษณะโจรใต้เอาอีกครับค่ะดังนั้นมีรถหนึ่งคันบวกรถที่ขโมยไปห้าคัน
คุณนิวกี่คันครับ หก คันนะหกคันหกคัน คนร้ายมากี่คนเขาบอกหกเจ็ดคน หกคันแล้วค่ะ ค่ะ
ผมว่าไม่ใช่หรอกมึงเพราะว่าหกเจ็ดคนเนี่ยขับรถหกคันเนี่ยไปคนละคันแล้วผู้ละเอา
จะคุมผู้ที่ เอาตัวประกันไปด้วยอีกสี่คนถ้าตัวประกันเอาคันละคนขับคนร้ายคนหนึ่ง
ตัวประกันคนหนึ่งมันจะได้เหรอครับไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าไม่ใช่ โอกาสจะ
น่าจะมากกว่านั้นเหรอคะ ต้องเป็นสิบเชื่อว่าต้องเป็นสิบ เพราะเอาตัวประกันไปสี่คนท่านผู้ชมครับ ค่ะ
รถเอาไปห้าคันบวกรถคนร้ายหนึ่งคันรถหกคันแล้วฮะถ้ามีคนร้ายหกเจ็ดคนขับคันละคนนะครับ
ถ้าขับคนเดียวแล้วมีตัวประกันคนนึงเนี่ยต่อคันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม คุม ไม่อยู่นะครับ คุมไม่อยู่หรอก ค่ะ
ก็ต้องกรุณาสังเกตดูว่าเป็นไปได้ไหม

เอาละทีนี้มุ่งหน้าไปไหนครับจากที่นาทวี

ผ่านไปที่โคกโพฮะไปที่หนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ
ก็แน่นอนล่ะครับจะไปก่อเหตุนะครับ
จะเป็นคาร์บอมไม่บอมทั้งหมดห้าคัน

ขณะนี้ขอโทษทีขณะนี้เจอรถไปแล้วสี่คัน
นะครับในสี่คันเนี่ยปรากฏว่ามีโตโยต้าหนึ่งคันนะครับ
เขาซุกระเบิดไว้
ระเบิดคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผมก็ต้องอธิบายให้ฟังใช้เขียนเอา

แก๊สบ้านเนี่ยนะคะ แก๊สบ้านฮะ

ก๊าซบ้าสิบห้ากิโลผู้ร้ายก็เอาออกละครึ่งหนึ่ง
เสร็จแล้วก็เอาดินระเบิดใส่ไว้ต่อสายชนวนแล้วก็เอาไปไว้หลังรถกระบะ
ไว้ที่ด้านหลังหรือว่า
เอาน้ำมันเชื้อเพลิงใส่ขวดพลาสติกนะครับ
จะเป็นถังน้ำมันพลาสติกเอาวางไว้รอบเพื่อเป็นเชื้อเพลิง
เวลาระเบิดแล้วมันจะได้กระจายเป็นเพลิง

ลักษณะแบบนี้ก่อ เหตุทันทีแสดงว่าอะไรครับ ค่ะ
แสดงว่าทำมาแล้วแล้วไว้ที่รถที่เอามา
คือเตรียมระเบิดเอาไว้แล้วเมื่อไปปล้นรถมาได้ก็เอามาใส่
ครับปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอฮะเพราะว่าไปผ่านผ่านที่เกาะหม้อแกง
หม้อแกงนี่เป็นด่านตรวจใหญ่ของตำรวจทหาร
ก่อนที่จะเข้าสู่จังหวัดปัตตานี
นะครับก็ปรากฏว่าไปตรวจเจอก็ไล่ล่าคนร้ายแหกด่านครับ
ท่านผู้ชมครับแหกด่านก็คือไม่จอดขับ
พุ่งไปชนไปวิ่งไม่จอดเจ้าหน้าที่ก็ตาม
แล้วครับปรากฏว่าไอ้นี่เนี่ยมีการต่อสู้นะ
ทางทหารเขาก็ยิงเสียชีวิตต่อสู้เสียชีวิตปรากฏว่าไปดูแล้วมือยังกำชนวนระเบิด
คือคนต่างเหล่านี้ คุณนิวก็ต้องตั้งคำถามครับว่าระยะเวลาผ่านมาเนิ่นนานเนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้โดยตลอด คือย้อนกลับไปเมื่ออดีต
พื้นที่ชายแดนภาคใต้เคยเกิดเหตุยังไง

อธิบายตรงนี้ให้ท่านผู้ชมเข้าใจก็มีคือมีรถเนี่ยห้าคันถูกไหมครับ
ทั้งหมดคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คันนะครับ
ปรากฏว่าคันนี้รอดไปฮะคันที่ขับรถมาก่อเหตุ
ที่บรรทุกคนมาเนี่ยก็แสดงว่าคันนี้ไปแล้ว

คันที่หนึ่งในห้าคันที่ขโมยมาปรากฏว่าระเบิดไปหนึ่งคัน นะครับ อืม

เพราะว่าบรรจุถังน้ำมัน
บรรจุไอ้ถังแก๊สเนี่ยนะ
น้ำหนักสิบห้ากิโลเนี่ยแต่บรรจุน้ำหนักระเบิดได้ถึงแปดสิบกิโล โอ้โห
อย่างนี้แรงระเบิดก็ต้องพลังมหาศาลเลยนะ

มันจุดระเบิดคือมันล่อฮะล่ออย่างนี้ครับ
คือปรากฏว่ามันรู้แล้วล่ะ
ว่ามีการตามมันจอดแล้วมันก็ลงข้างทาง
พอทหารเข้าไปสี่ห้าคนก็มันก็กดระเบิดระเบิดตู้มเละ
ก็ปรากฏว่าทางทหารเขาบาดเจ็บอยู่
ห้า คน ใช่ค่ะก็ได้รับบาดเจ็บกันไป
คันที่สองสู้นะครับ
ตำรวจเขายิงตายคนร้ายเสียชีวิตในรถนะครับ

คันที่สามคันที่สี่ตรวจพบเจอแล้วครับ

คันที่ห้าหนีไปกับอีกหนึ่งคันที่คนร้ายขับมาก่อเหตุ
ทั้งสองคันมุ่งตรงไปทางจังหวัดปัตตานีนะครับ
คาดว่าจะเอาไปทำระเบิดคาร์บอม
ท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณไม่กี่วันก่อน
ทางหน่วยงานความมั่นคงเขาออกข่าวมาว่า
มีข่าวว่าจะมีการก่อระเบิดคาร์บอม
จำได้ไหมครับที่สมุยก็ไปปิดนะครับ
ตรวจดูค้นดูตามรถเฟอรี่นะครับที่บรรทุก
ขนรถมา ขนรถข้ามมาก็มีการตรวจตราอย่างเข้มงวด
เพราะว่ามีข่าวจากฝ่ายความมั่นคงแล้ว
มาวันนี้ก็มีเหตุเลยครับ
ทั้งคนร้ายทั้งหมดซึ่งคาดว่า
น่าจะมี น่าจะมากกว่าหกเจ็ดคนนะ

ผู้เป็นพนักงานเจ้าของเต็นต์วางโก้ไปสี่คนปรากฏว่าทั้งสี่คน
ไปแล้วหนึ่งคนครับถูกยิงที่หัวอีกคนนึงถูกยิงบาดเจ็บสาหัสอีกสองคน

ความว่าต่อสู้นะครับแล้วก็โดดหนีจากรถออกไป
ก็รอดไปสองบาดเจ็บหนึ่งตายหนึ่ง
สี่คนฮะ ก็คือเป็นพนักงานของวีโก้เต็นท์ รถนะฮะ วังโอ้ค่ะ

คือท่านผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรง
เพราะคนร้ายเนี่ยกล้าก่อเหตุโดยการเอาเข้าไปที่เต็นท์รถของประชาชน
ขับปล้นรถไปห้าคันกะว่าจะไปก่อเหตุเต็มที่เพราะว่าเป็นรถกระบะล้วน
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้สองคันประเด็นคือว่าจะเจอที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
จะเป็นรถที่จะไปก่อเหตุอีกหรือเปล่าคุณชูวิทย์
เดี๋ยวเราตั้งประเด็นเอาไว้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อสักครู่ค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เป็นเหตุอุกอาจนะคะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันด่วนตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายที่ผ่านมา
มีทั้งคนบาดเจ็บคนเสียชีวิตคนศูนย์หายรถก็เสียหายแล้วก็ยังตามไม่เจอ
ตอนนี้สองคันพร้อมกับคนร้ายด้วยดูหน่อยได้ไหมคะ
หกคันที่ว่าเนี่ยขมวดแล้วตอนนี้ เจอกี่คัน
คือ คนร้ายเนี่ยปล้นรถไปห้าคันจากเต็นท์รถที่นาทวี
ทั้งห้าคันนี้เป็นกระบะล้วน ก็กะว่าจะเอาไปก่อเหตุเป็นคาร์บอมล่ะครับ
จำเรื่องที่บิ๊กซีที่ปัตตานีได้ไหม ก็เป็นลักษณะนี้
แต่งต่อเติมเป็นร้านกันศาสตร์ทำผ้าม่านอะไรนะ
แล้วเอาไปจอดหน้าบิ๊กซีไงเป็นรถกระบะ
ดูแล้วเหมือนกับมีอุปกรณ์เป็นก่อสร้าง ค่ะดูแบบขนของอะไรได้มาก
คือรถกระบะท่านผู้ชมครับที่อยู่ทางภาคใต้นี่กลัวมากครับ
เพราะว่าอะไรคือขโมยรถไปเนี่ยมันไม่เท่าไหร่
ก็ปรากฏว่าขโมยรถไปก่อเหตุเนี่ย
ดังนั้นใครขโมยรถก็ต้องไปแจ้งความโดยทันที
เพราะว่าแน่นอนครับเอารถไป ก็จะไปก่อเหตุแล้วครับ
คนร้ายตั้งใจจะเอาไปทำคาร์บอม
ทีนี้คาร์บอมเนี่ยโดยคร่าวนะฮะ
ทำไมเขาโอ้โหจากจากที่นาทวีนะ ไปที่หนองจิกเนี่ย ไปถึง
ระยะเวลาระยะทางสี่ห้าสิบโลเองครับ

ก็ขับไปเนี่ยอย่างเก่งก็ไม่เกินชั่วโมง
แต่ว่าประกอบระเบิดได้ไวมาก ครับ
ทีนี้คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ในระหว่างทางเนี่ยจากนาทวีไปที่ หนองจิกเนี่ยน้องจิก

ด่านมีแน่นอนครับด่านใหญ่ด้วยครับ
เป็นด่านที่ตรวจก่อนที่จะเข้าตัวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ ค่ะ
ตรงที่เกาะเขาเรียกว่าเกาะหม้อแกง

คนร้ายเนี่ย ตั้งใจจะกลับไปก่อเหตุที่ปัตตานีไหมครับ
ไม่แน่นอนถูกไหมครับเพราะว่าเอาทั้งระเบิดมาแล้ว
เหตุที่เอาระเบิดมาเพราะว่าไม่ได้ประกอบที่สามจังหวัดชายแดน
เพราะประกอบมาขึ้นรถมามีด่านตรวจตรวจทุกคันครับ

ดังนั้นการประกอบระเบิดเนี่ย
เป็นการประกอบนอกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งเชื่อว่าประกอบที่จังหวัดสงขลานี่แหละครับ
เมื่อประกอบเสร็จก็เอาขึ้นรถ
คันที่ขับมาปล้นเนี่ยที่เต็นต์รถเนี่ย

เสร็จพอได้รถห้าคันขับออกมาสี่ห้าสิบโล

แป๊บเท่านั้นเองนะคะเกิดระเบิดละหนึ่งคันนะคะ
ฟังตามนะครับก็คือป้น
ป้นเสร็จก็ห้าคันนี้ต่างคนต่างขับ

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตามจับนะครับ

ส่วนรถโตโยต้าระเบิดนะครับ

คือเอาเมียระเบิดข้างบนในรถ

แล้วพอเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปก็กดระเบิดระเบิดตู้ม

รู้สึกว่าจะเป็นทหารอยู่สี่คนนะ

โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธ์นะคะ

เอกอิสลาสิบเอกวิเชษ

อยู่ที่โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธ์ก็สี่คน

ท่านผู้ชมครับผมก็คิดว่า

แล้วจะเกิดเหตุ

มันก็ไม่ได้ขับเข้าจังหวัด

ให้มันมีความรู้สึกหวาดกลัว

รถคันนี้มันยี่ห้ออะไรนะที่รอดไปเนี่ย

เรามีรูปให้ดูเห็นหมดเลยว่าทั้งหกคันเนี่ย

คันไหนที่ยังคงตามอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ประเด็นสำคัญผมก็คือไอ้คันที่
เอาไปยังหาตัวไม่เจอ

แหละครับท่านผู้ชมครับซึ่งก็เป็น
รถที่คนพบเห็นกันโดยทั่วไป

เพราะว่าทะเบียนป่านนี้คงจะไม่ใส่ทะเบียนเดิม

รถคันนี้รอดไปครับท่านผู้ชมครับ

ไม่ได้เข้าในพื้นที่ปัตตานีเพราะว่ามีด่านสกัดตรวจ ใหญ่อยู่ที่เกาะหม้อแกง อืม ค่ะ
เชื่อว่ายังอยู่ในพื้นที่สง
นี้ชาวบ้านเองเจ้าหน้าที่เองก็ต้องเรียกว่าติดตามเฝ้าระวังเลยนะคะ

คืออย่างนี้ครับคุณนิวครับที่ผมพูดไปเนี่ย
ก็เพราะว่ามันเข้ากับฝ่ายความมั่นคงที่เขาเตือนมา
เมื่อสักสามสี่วันก่อนที่เขาไปตรวจค้นที่สมุยนะครับ
แล้วปรากฏว่าไอ้คันนี้มันรอดไป
ก็เชื่อว่าคันนี้ตอนนี้คงยังไม่ก่อเหตุครับ
ก็คงรอระยะเวลานะครับ
รอระยะเวลาอาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่ง
นะฮะรถคันนี้ก็คงจะเอาไปก่อเหตุ
ในขณะนี้แสดงว่าในพื้นที่เนี่ย
นอกจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วใน
๑๓ปีนับตั้งแต่ปี๒๐๔๗ต้องถึงปัจจุบัน
ครั้งนี้ก็คงจะเป็นครั้งที่มากกว่า ห้าสิบสอง ครั้งครับ ครับ ค่ะ ซึ่งที่ผ่าน มาไม่น้อยนะคะ สิบสาม ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ค่ะ ค่ะ ห้าสิบสอง ครั้งคุณนิวนับ จากตั้งแต่ปี สี่เจ็ด อย่างที่ คุณว่า
หกสิบ ระยะเวลา สิบสาม ปี
เกิดเหตุคาร์บอมนะครับท่านผู้ชมต้องฟังดีนะ
คาร์บอมนะไม่ใช่ว่าระเบิดทั่วไป
ระเบิดคาร์บอมเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยห้าสิบสองครั้ง
ก็คือคาร์บอมเกิดมาแล้วห้าสิบสองครั้ง

เกิดเหตุที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยยี่สิบสามครั้ง
จังหวัดยะลา สิบสอง ครั้ง จังหวัดปัตตานี สิบสาม ครั้ง
จังหวัดสุราธานีที่เกาะสมุยหนึ่งครั้งรวมแล้วห้าสิบสองครั้ง ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็เคย

เพราะว่ามันถ้าหนีรอดไปได้เนี่ย
มันเอาไปทำแน่นอนและในขณะนี้ผมเชื่อว่าก็คงจะมีระเบิดอยู่ข้างใน
เหตุผลก็เพราะว่ามันมีระเบิดที่เอาไปแค่ห้าคันเนี่ย
คันที่หนีรอดไปปรากฏว่าที่ไปเจอระเบิดกดระเบิดเองนั่นก็มีระเบิดแล้ว
และที่ตำรวจทหารยิงคนร้ายตายบนรถนั่นก็มีระเบิดอีก
ก็แสดงว่าการประกอบระเบิดของมันเนี่ยรวดเร็วมาก
ระยะเวลาจากแช่นาทวีจะไปถึงที่
หนองจิกเนี่ยระยะเวลาแค่ระยะทางแค่สี่ห้าสิบกิโลปรากฏว่ามีระเบิดเสียแล้วเป็น
เป็นระเบิดแสวงเครื่อง ซึ่งเป็นใช้ถังแก๊ส

ผ่าตรงกลางเนี่ยแล้วเอาดินระเบิดใส่เข้าไป
และก็ใช้น้ำมันเป็นตัวเชื้อเพลิงวางไว้รอบ
ก็คือเอามาห้าคันนะท่านผู้ชมครับระเบิดไปแล้วหนึ่งคัน
ยิงตายผู้ร้ายหนึ่งคนปรากฏว่าเจอระเบิด
น้ำหนัก แปดสิบ กิโลใช้ถัง แก๊ส สิบห้า กิโลนี่แหละครับ ค่ะ
อีกสองคันก็มีคันหนึ่งน้ำมันหมดก็หนีไป
คนร้ายนั้นตายหนึ่งคนที่เหลือจับได้ไหมยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับ

ก็แสดงว่าคนร้ายเนี่ยตามที่ผมประเมินแล้วเนี่ย
ไม่ได้มาหกเจ็ดคนครับเพราะขับรถไปหกคัน
มันจะขับคันละคนได้ยังไงล่ะครับ
เพราะว่ามีคนตัวประกันอีกสี่คน
อย่างนี้คือการเกาะเหตุเพื่อสร้างความไม่สงบไหมคะ?
หรือน่าจะมีวัตถุประสงค์อื่น
คือสร้างสถานการณ์ท่านผู้ชมครับ
เกิดเหตุการณ์มาเนี่ยตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ
จนถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบ ระยะเวลา สิบสาม ปี
มีข้อมูลอยู่พอสมควรนะครับ
ก็คือ สี่เจ็ด นะครับเกิดเหตุมาทั้งหมดเนี่ย
รวมทั้งหมดโอ้โห

เป็นการยิงกันเนี่ยคือหมายความว่ามียิงกันนะครับ
ระยะเวลาสิบสามปีเนี่ย เจ็ดพันหกร้อยสิบสาม ครั้ง
มีการระเบิดกันเนี่ย สามพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง
มีการวางเพลิง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง
วินาศกรรม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครั้งนะครับ
การป้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครั้ง คาร์บอม ห้าสิบสอง ครั้ง
ระยะเวลาตั้งแต่สี่เจ็ดก็ถึงหกศูนย์นี่แหละครับ
เป็นเหตุเหตุแต่ละเหตุ
สังเกตว่าแต่ละเหตุเนี่ยก็
สร้างความรุนแรงและสร้างความเสียหายอย่างมากเลยทีเดียว
นี่ก็เกิดขึ้นอีกแบบโอ้โหในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง
เกิดเหตุวันนี้เองตอนเที่ยง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ค่อนข้างที่จะ ค่ะ
คือขยายมาจากคือสี่อำเภอในจังหวัดสงขลา
กับสามจังหวัดนี้ก็ถือว่ารวมอยู่ในพื้นที่ซึ่งจะต้องเฝ้าระวังอยู่แล้ว
แต่การเอาคนมาเนี่ยเป็นสิบเนี่ยแล้วไปป้นเอารถเนี่ยห้าคันแล้วมีระเบิดซุกซ่อนเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ อย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
และก็เป็นสิ่งที่ต้องน่าระวังเป็นอย่างสูงว่าไอ้คันที่หนีรอดไปเนี่ย
มันจะไปเก็บไว้นานเท่าไหร่เก็บไว้ที่ไหนแล้วจะไปก่อเหตุที่ไหน
ซึ่งอยู่นอกพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เสียแล้ว

ทางเจ้าหน้าที่ เขาคุณนิวครับจะต้องปิดกั้นพื้นที่นะครับ หวั่นกันหมดค่ะ
ต้องมีด่านตรวจค้นต้องเฝ้าระมัดระวังแล้วก็แจ้งประชาชนให้ทราบ
เราก็หวังว่าในยุคหลังเนี่ยเหตุการณ์คงจะเบาบางลงนะครับ
ก็เป็นยุคทหาร แต่ก็ยังยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับเลยจะต้องเตือนกันซะหน่อยว่า
ในพื้นที่ในขณะนี้ของสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเนี่ย
เชื่อว่าคงไม่ได้กลับไปที่จังหวัดปัตตานีแน่นอน
เพราะว่าขณะนี้มีด่านตรวจเข้มงวดซึ่งเดิมนี่ก็มีอยู่แล้วนะครับ

แต่ตอนนี้แหละไม่รู้แหละว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องเฝ้าระวังกัน
เป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่กัน
ว่าพรุ่งนี้หรือเร็วนี้ค่ะอาจจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
เช่นเดียวกับเรื่องของพลอย

คือท่านผู้ชมครับมธบสิบเอ็ดก็คือมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดนะครับ
ขณะนี้ก็คือเป็นพื้นที่ถือว่าเป็นเรือนจำชั่วคราว
ถ้ามีอะไรทหารเขาจะเอาคนที่มันเกี่ยวข้อง
คดีต่างไปเก็บไว้นะครับ
มาที่กองปราบให้กองปราบเขาทำคดี
ท่าทางอิดโรยนะครับหน้าตาไม่รู้ล่ะว่ามันสำนึกไหม
แต่ทางแม่น้องพลอยเขาบอกเขาไม่รับขอเข้ามา
ให้เป็นตาบราบแบบนี้ไว้ตลอดชีวิต

เพราะว่าถือว่าคนอะไรมันทำไมถึงใจเฮี่ยมโหดแบบนี้

ค่ะ นะฮะส่วนแม่น้องพลอยก็ยังดำเนินการต่อว่ายังเชื่อว่ามีคน
น่าจะอยู่เบื้องหลังน่าจะช่วยเหลือ
เขาบอกว่าสารภาพตามข้อกล่าวหาตามหมายจับ
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตองไว้ก่อน
ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพานะทำให้เสียทรัพย์
รอบฝังซ่อนเร้นทำลายศพปิดบังเหตุแห่งการตาย
ไอ้นี่ไอเอสสารภาพครับ ไอเอสสารภาพ
คบหากับผู้ตายมาสี่ห้าปีต่อมาผู้ตายพยายามตีตัวออกห่าง
มีปัญหาทะเลาะกันหลายเรื่องพฤษภาห้า
ปีที่แล้วนัดหมายผู้ตายออกมาพูดคุยบริเวณหน้าโรงงานที่ท่าเรือ

เดี๋ยวจากนั้นจะเป็นยังไงคุณชุวิตพักกันแป๊บหนึ่งก่อน

ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า รับสารภาพบอกว่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
พอรับคนตายขึ้นรถมาเอารถจักรยานยนต์ไปไว้หลังรถ

คือไอ้เอ็ดเนี่ยผมดูแล้วนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
นี่ผมอ่านตามที่มันสารภาพ

ผมว่ามันวางแผนคิดไว้เลยว่ามันจะตอบแบบนี้

ที่ผมพูดเนี่ยคือมันเหมือนกับว่ามันเตรียมมันคิด
คือระยะเวลาสามปีมันหนีรอดลงไป

ร้อน ผ่านมานานแล้วค่ะ

คนผ่านไปสามปีมันคิดได้ล่ะครับ

นี่ก็คือสตอรี่ที่มันเล่าล่ะครับ
มันก็บอกว่ามันไปตามหาน้องพลอย
รับจากหน้าโรงงานที่อำเภอท่าเรือ
ขึ้นรถเอาจักรยานไว้หลังรถ
บอกว่าให้หนีไปด้วยกันนะครับ
ผู้ตายไม่ยอมทะเลาะกันรุนแรง

ที่ติดอยู่กับกันไกลตัดเล็บแทงที่แขน
ตัวเองลงมือทำร้ายบีบคอจนถึงแก่ความตาย

คือโดยปกติเนี่ยไอ้เอสเนี่ยมันเป็นคนมุทะลุ
คือขี่ อารมณ์รุนแรง อารมณ์ร้าย
ระยะเวลาที่สี่ห้าปีเนี่ยคบหาเนี่ยกับเขาเนี่ย ก็

น้องพลอยอยู่โดยตลอดนะครับแม่เห็นแม่ก็บอก
ทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ เป็นข้อต่อสู้ข้ออ้างไอเอสในการ สู้คดีครับไม่แทงซะไม่มาทิ่มไม่มาทำร้ายก่อน เนี่ยมันก็ไม่บีบคอเห็นไหมฮะ อ่าถูก ไหมครับสู้คดี คือหมายความว่าถ้าผู้หญิง เขาก็ เขาก็จะมันต้องมีเหตุจะทำให้ความผิด เขาน้อย อาจจะน้อยลง
มันก็คงจะใช้เรื่องนี้แหละเป็นการต่อรองต่อสู้ในทางคดีว่า
น้องพลอยเนี่ยเอากันไกลตัดเล็บเอามีดมาแทงนะ

แต่ถามว่าผ่านมาสามปีร่องรอยมีไหม
ไม่มีร่องรอยทุกอย่างไม่มี
ทีนี้ไอ้เอ็ดก็ยังไม่จบฮะ
ปรากฏว่ามันบีบคอนะครับ แล้วก็นำศพ พร้อมของกลางในรถ จนตายค่ะ

ขับตั้งแต่ท่าเรือล่ะอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ขับไปถึงที่ค่ายประหลโยธินค่ายปืนใหญ่ จังหวัดลบบุรี

ขับไปโดยที่ทำไมครับมีคนตายอยู่ข้าง

ถูกไหมครับเพราะมันขับไปที่ค่ายทหารเนี่ย

ขับเข้าค่ายทหารเนี่ยคุณนิวเคยเข้าค่ายทหารไหม?

ค่ายทหารเขาต้องตรวจดูแลเข้มงวดไหม
ก็ต้องส่องดูในรถมีใครบ้างมาบ้างคะ

ไม่ได้นะครับค่ายทหารข้างหน้าเขามีทหารรักษาการ
มีทหารเรียงเป็นตับมีปงมีปืน
มีคนตรวจตาตลอดมีไฟฉายส่องรถกระจกลง

กลางคืนเพราะไปรับเขามาเนี่ยหกโมงทุ่มหนึ่งแล้ว
กว่าจะขับไปถึงท่าเรือไปถึงที่ลบบุรี

ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงคุณนิว
พอเข้าไปที่หน้าค่ายทหารมันเอาคนตายเข้าค่าย
ก็เป็นค่ายของคุณพ่อไม่ใช่เหรอคะ?
นั่นน่ะสิครับถามว่ามันเข้าไปเนี่ย
ทหารก็เขาบอกแล้วไงท่านศรีวราบอก
จะไปนั่นไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่มีใครใหญ่หรอก
จะบอกว่าเป็นพันเอกเป็นบีดาไม่ใหญ่
ตอนนั้นปี ท่านศรีวราก็บอก
ห้าเจ็ด ก็เป็นยุคที่
คอสชนั่นแหละครับแต่ถามว่าคุณนิวครับ ค่ะ
ขับรถอำคนตายเข้าค่ายทหารเนี่ย

แม้ก็เป็นทหารไง เชื่อไหม

เป็นไปได้ว่า เชื่อไหม
ว่าน่าจะมีคนที่เกี่ยวข้องเหมือนที่แม่

ปรากฏว่ามีทหารรักษาการมันก็เข้าไป

มันใจกล้าถึงขนาดเอาคนไข้เข้าท้าย
พอไปถึงก็ไปเอาไอ้ยางเก่าที่อยู่หน้าบ้าน

เอาถังพลาสติกถังน้ำมันไปเติมน้ำมัน

โอ้โหมันจะเป็นไปได้ไหมครับ
จากนั้นก็ขับไปที่แก่งคอยหินซ้อน

เอายางลงมาจากรถสี่ห้าอัน
แล้วก็มาใส่เผานั่งยาง
กระบวนการต่างที่ผมพูดแล้วพูดอีกเนี่ย
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่ามันคนไปไม่ได้

แม่น้องพลอยเนี่ยพูดถูกแล้วครับ

แต่เนื่องจากระยะเวลาห่างกันสามปี
หลักฐานต่างพยานต่างเนี่ย
มันล่อยหล่อหายไปหมดแล้ว

แล้วเกิดมีคนฟังซะหน่อยนึง
เรื่องมันยังเกิดสดร้อนนะครับ

เขาทำร้ายมันมันทำร้ายเขาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจฆ่าทะเลาะกันในรถ
เผลอมือไปเพราะว่าถูกทำร้าย
เห็นไหมครับนี่เป็นข้อต่อรองข้อต่อสู้
เสร็จแล้วมันก็เก็บความลับไว้แล้วครับว่ามันทำคนเดียว
มีไหมว่าจะมีใครช่วยมันช่วยมันยกศพ
ช่วยมันเอาเอายางเอาไปเผา
ทำไมล่ะทำไมต้องปิดบังหรือบอกว่าตัวเองทำคนเดียว
ถ้ามันไปบอกด้วยก็ร่วมกันสิครับ
ก็คือโทษจะหนักขึ้น โทษไม่ใช่จะหนักขึ้นแล้วครับ
ไอ้คนที่ร่วมกันด้วยก็โทษเท่ากับเอสแล้วแหละ
ถือว่าร่วมกันจำคดียายเปรี้ยวไงที่ผมบอก

หลังพอมาโดนพ่วงมาสี่คนเลย
รวยเปรี้ยวด้วยสามคนเป็นสี่คนสี่คนเสร็จก็โดน

คือร่วมกันเท่ากันครับกับตัวการ

มาสามปีก็รู้อยู่แล้วว่าหลักฐานไปไม่ถึง
อย่างน้อยก็รับโทษคนเดียวไปดีกว่าอย่างนั้นเหรอคะ

มันก็ต้องไปสู้นะครับ

ปรากฏว่าทางท่านศรีวราก็บอกว่าไม่ใช่ว่า

ถ้าเกิดมีเหตุการณ์สดร้อนเนี่ยผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ย

ที่จะเล่นดูได้ว่ามีใครติดตามมีใครไปช่วยเหลือมี
ใครอะไรต่างเหล่านี้แต่มาถึงวันนี้มันก็ยากเหมือนกันนะครับ
ผมเชื่อว่ายากเพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยหดหายไปหมดแล้ว
ถ้าไอ้เอ็ดยืนกรานว่ามันทำอยู่คนเดียวทั้งที่มีคนช่วยมันทำ

นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์เนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์เรื่องเกิดขึ้นไม่นานเนี่ย
ไปติดตามเอาก็คงจะได้การมากกว่านี้
จนกระทั่ง ห้าเจ็ดถึงหกศูนย์ สาม ปีผ่านไป
ก็เชื่อว่าผู้ร้ายที่มีมากกว่าไอ้เอสเนี่ย
ที่ยังหลบอยู่เนี่ยที่ยัง เงียบอยู่เนี่ย ค่ะ
ก็คงจะไม่สามารถจะเอื้อมมือไปถึงแล้ว
เอาล่ะครับทีนี้คุณนิวครับ มาเรื่องสุดท้ายที่วันนี้ที่ผมพูดสองวันติดกัน ค่ะ
ข้อมูลมาก็คือปัจจุบันเนี่ย
มันมีคนจีนมาอยู่ในประเทศไทยเยอะพอสมควรนะครับ

แล้วก็ชอบเมืองไทยอยู่เมืองไทยนะฮะ
จะไม่ว่าที่ไหนไม่วงไปที่ห้วยขวางหรอกครับ
เดี๋ยวนี้ห้วยขวางนี่แทบจะเป็นเยาวราชสองนะ

เปิดร้านอาหารคนจีนคนกินก็จีนคนเสิร์ฟก็ดันจีนอีก
ตัวหนังสือก็จีนค่ะเข้าไปก็นึกว่าอยู่จีนนะคะ
คือคนไทยเข้าไปนี่โฮมซิกครับก็คืองงครับ

เพราะคนขายเจ้าของจีนคนกินจีนคนเสิร์ฟจีน
แต่ตั้งอยู่แถบห้วยขวางนี้เอง
ก็ปรากฏว่าคนต่างเหล่านี้มาเนี่ยก็คงจะได้เป็นวีซ่า
อาจจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนะครับแล้วไปต่อเอา
เดือนหนึ่งก็อาจจะแวะไปต่อเอา
ปรากฏว่าหลังเนี่ยก็มีการปลอมแปลงอ้างว่ามีคนช่วยได้
ทั้งสิบคนนี้ที่บอกว่าเป็นทหารลายพลางที่ไปอุ้มตวน
คนจีนมาแล้วบอกว่าช่วยได้แล้วไปรีดเอาสองล้านเนี่ย

เรื่องอย่างนี้สตอรี่อย่างนี้คุณนิว
เห็นแล้วมันก็รู้เลยครับมันบอกว่ามันทำครั้งแรก
คนที่จับมาเนี่ยทหารมันก็บอกว่ามันทำครั้งแรก
มันไม่เคยทำมาก่อนมันไม่รู้รุ่งรู้เรื่องไม่รู้ราว
แต่ไม่เชื่ออย่างนั้นใช่ไหมคะ?
มาจับมาผมเนี่ยผมไม่ได้มาเนี่ยคนนี้สารวัตร
สารวัตรที่โดนจับไปพันตำรวจโทเนี่ยให้มา

สี่แสนไอ้ซิงคโปร์เอาไป

คือถามว่าทำไมจะต้องเป็นทหารท่านผู้ชมครับ
ทำไมจะต้องเป็นลักษณะที่ตั้งแก๊งทวงหนี้
ก็จะได้ดูมีอิทธิพลหรือเปล่าคะ
กรณีนี้มันพัฒนามาจากการทวงหนี้
มันมีการชี้เป้านี่มันอยากมันทำบัตรประชาชนปลอม

ถามว่าทำมาแบบนี้กี่ครั้ง
กี่ครั้งครับก็คงจะบ่อยหลายครั้ง
ได้เงินมาจนชินเพราะว่ามันเป็นการลีดคนจีน
มันไม่ใช่ทำกับคนไทยก็ดูแล้วมันเหมือนกับคนจีน
เขาไม่กล้าร้องเรียนนะมึงก็ทำผิดอยู่แล้ว
มึงมีบัตรประชาชนปลอมมึงอยากจะอยู่

เสียชื่อแล้วผมก็บอกแล้วเรื่องนี้
เป็นเรื่องร้ายแรงซึ่งจริงเนี่ย
วันนั้นผมบอกว่ามันต้องตั้งข้อหาเพิ่ม
เขาก็พิจารณาจะตั้งข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร

ก็ต้องตั้งครับเพราะว่าท่านผู้การโจ๊กหวานเจี๊ยบเนี่ย
สุรเชษฐ์หักพานก็บอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาตั้งเพิ่ม
ซึ่งผมบอกว่ามันทั้งเข้าข่ายเรียกค่าไทยด้วย
กรณีต่างเหล่านี้ผมมาพูดให้ท่านผู้ชมฟัง
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจสถานการณ์ต่าง
เลี่ยงมาตั้งแต่จังหวัดปัตตานีมายังกรุงเทพ
ซึ่งเกี่ยวข้องล้วนแต่
แต่งเครื่องแบบทหารปลอมแปลงเครื่องแบบทหาร
อ้างตัวเป็นทหารทหารจริงบ้างตำรวจจริงบ้างทหารปลอมบ้าง
ซึ่งวันนี้เราต้องติดตามกันต่อไปว่าจะพบตัวผู้ร้าย
ที่ไปก่อเหตุไหมนี่ตายไปคนหนึ่งยังเหลืออีกตั้งหลายคน
ใช่ค่ะแต่ละเหตุเนี่ยแหมเป็นเหตุที่น่าตกอกตกใจนะ
แล้วก็ไม่รู้แหละว่าเขาอยู่ไหนใกล้ตัวเราหรือเปล่า
ประชาชนเองก็ต้องติดตามข่าวสารแล้วก็ดูคุณชุวิตนี่แหละ
วิเคราะห์ให้เราได้เห็นได้ตีแสกหน้ากันทุกวัน

ใครที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ส่งข้อความมา